คุณผู้ชมฮะติดตามข่าวนี้ต่อนะครับ
ที่มีต่างชาติขับพอสจอดกลางถนน
ลงมาชกลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์หาว่าลุงขี่ปาดหน้า
จำได้ชกลุงปุ๊บลุงหงายหัวฟาดพื้นเลย
มันมีความคืบหน้าออกมาเรื่องหนึ่งนะฮะ

คลิปที่ชาวต่างชาติขับรถพอร์ตมาจอดขวาง
นี่คลิปนี้ดูกันไปแล้วล่ะนะฮะแล้วก็โอ้โห
ชาวต่างชาติตัวใหญ่นะชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ
ลงมาหมัดเดียวต่อยคุณลุงล้มหงายตึง
และหัวกระแทกพื้นเลือดข้างในสมอง
ใช่ค่ะ แล้วเนี่ยคือรถของเขาเป็นรถหรูรถพอชป้ายแดงด้วยนะ ครับสุดท้ายนะหลังก่อเหตุเนี่ยไปนั่งกินเหล้านะ คุณนะไปนั่งกิน เหล้าตำรวจตามจับได้นะครับเป็นชาวฝรั่งเศสสองรายที่ทำร้ายคุณลุงสมควรสงคตนะฮะจนได้รับ อ่า ใช่
บาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะฮะ
บริเวณหน้าร้านหมูกระทะในพื้นที่ตำบลบ่อผุด
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางรองผบตรนะฮะบิ๊กโจ๊กครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ตามเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะคุณนะ
เผยว่าตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขออภัยสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ดำเนินการเพิกถอนวีซ่าของผู้ต้องหาทั้งสองรายแล้ว
แล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศหลังคดีเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
แต่ต้องรับโทษในประเทศไทยก่อน
อาจจะต้องมีการพิจารณาในการที่จะขึ้นแบ็คลิสต์ถาวร
ไม่ให้เข้าประเทศอีกต่อไป
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจนะ
คือครอบครัวของคุณลุงสมควรรวมถึงชาวบ้านชาวช่องก็ถามนะคุณนะ
ว่าต่างชาติทั้งสองรายมาก่อเหตุแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายไทยเลย

สุดท้ายมีความคืบหน้าตรงนี้นะฮะฟังเสียงบิ๊กโจ๊กหน่อยนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาดูต่อว่าถ้าหากว่าคดีความผิดนะครับ
ที่เขากระทำเนี่ยนะครับมันมีลักษณะที่รุนแรงแล้วก็อุกอาจนะครับ
ในส่วนนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองคงจะพินา

เพื่อไม่ให้เข้าประเทศไทยอีกโดยเด็ดขาดนะครับ
นี่แหละฮะแล้วก็ผ่านมาห้าวันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ
ก็ต้องถามถึงอาการของคุณลุงสมควรนะคุณนะ

ขณะนี้ยังทรงตัวอยู่เลยอาการนะคุณนะ
ก็รู้สึกตัวแล้วแต่ยังไม่สามารถสื่อสารได้
หรือว่าตอบสนองใดได้มากนะครับ
ต้องเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
เกี่ยวกับเรื่องของอาการเลือดคั่งที่อยู่ในสมอง